เอาผ้าถุงผู้หญิงไปคลุมหน้าไปฉันเนี่ยคนจริงคน ชัดเจน
เปิดเผยตัวเอง เปิดเผยชื่อเสียงความจริงนั้นอยู่ในที่สว่างไม่กลัว
ตรงนี้ อันนี้คือพี่ไปเจอในเฟซบุ๊กเองหรือว่า เจอเองคือคือมันเข้ามาในเฟซพี่เลย มันคอมเมนต์มาเลย
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราในขณะที่คนอื่นชื่นชมประมาณพันกว่าคน
ก็จะมีไออีสัมภเวสีไออีนักเลงคีย์บอร์ดเกรียนคีย์บอร์ดประมาณ สี่ห้า ตัวนะ
เรียกเป็นตัวดีกว่าอย่างอย่างเรียกเป็นคนเลยมันไม่ใช่คน
มันก็จะมาคอมเมนต์อุบาทอุบาทก็จะมาบูลลี่ผมอ่าเหยียดเหยียด
จริงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกแต่ก็อยากจะสั่งสอน
ผมทำทำความดีมาตลอดชีวิตแล้วคุณมาด่า
มาว่าฉันทำไมคุณทำได้แค่เล็บเสี้ยวที่ตีนของฉันไหมถามหน่อยเออ
จริงๆก็เลยยั่วของขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหกสิบปี
รับเบี้ยยังชีพด้วยฟ้องร้องหมิ่นประมาทของตัวตนเลยที่ผ่านมา
อ่าด่ามาบูลลี่พี่มาผ่านพี่นะแบบให้สัมภาษณ์หลายคนเลยนะฮะ
ซึ่งก็ไม่เคยรู้จักกันมาเลยนะฮะแต่ก็โชคดีที่มีน้องๆ
พันธมิตรแฟนคลับเขาก็ปกป้องเขาก็บอกว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับ
อะไรแต่ด้วยพี่ความเป็นคนที่ มันมันมันแรงแล้วพี่ก็ปากร้าย
ก็เลยด่ากลับไปบ้างก็มีเอาฟ้องกลับก็ฟ้องมามึงเก่งจริงก็ฟ้อง
ครั้งหนึ่งเอาแต่ใครดีใครอยู่นะตรงนี้
เราช่วยเรื่องพี่เตี้ยมชด้วยใจใช่ไหมพี่กล้า
หนังหน้าเปิดเผยชื่อเสียงตัวเองเลยแต่มึงเป็นใคร

ในเฟซพี่ไม่รักหมาไม่ว่าเราไปห้ามใครไม่ได้ เราทำด้วยใจแล้วคนส่วนมากเขาก็เห็นว่า เออที่จะถูกกระทำ
เขาไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุหรือตายโดยอายุไขมันมีคนกระทำเราก็ต้อง รวมพลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่เตี้ยเตี้ยมชต้องไม่ตายฟรีคนร้ายต้องชดใช้กรรมนะฮะตรงนี้ถึงกล้าเปิดเผยทางพี่อุ๊บเอง
ดรสุรินทร์ทนายเดชาและทีม Watchdog Thailand
เราร่วมมือร่วมใจกันเพื่อ เรียกร้องความยุติธรรม
และกระชากไอ้คนที่มันมีอะไรที่ที่ที่ที่มันโอ้โหยิ่งกว่า
ยิ่งกว่านางยิ่งกว่าไม่เข้าใจอะจริงๆมันแค่หมา
มันสะเทือนใจสะเทือนคนที่รักหมารักแมวมากนะฮะ
คนที่ไม่รักเหี้ยก็อยู่เฉยๆอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะครับ
รูปล้อเลียนมีอะไรที่คำหยาบด้วยฮะ
ก็ก็ก็มาแจ้งความจะได้เป็นบทเรียนจะได้ไม่
ไม่ไปกระทำกับคนอื่นนะครับเป็นตัวอย่างเพราะว่า
ตรงนี้เราสามารถที่ฟ้องร้องหมิ่นประมาทได้เพราะมันเป็นสิทธิของเรา
เราต้องปกป้องตัวเองนะครับคุณอย่าอย่าทำนะฮะจะได้
จะได้ไม่เห่าจะได้หยุดเห่านะฮะ
ชาติหน้าเกิดเป็นหมาดีนะชอบเห่าดีนัก